ทีมชาติไทยนะครับก็เดี๋ยวจะมีเกมอุ่นเครื่องในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้
ทางฝั่งโค้ชมิช่าเนี่ยนะครับกุญสือของซัปโปโรเนี่ย

ถ้าเกิดว่าเล่นได้ดีเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของทีมชาติไทยเหมือนกัน
เดี๋ยวจะมีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก คนออกมาก่อนจะเข้าแคมป์ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม
มีนาคมก็คือวันจันทร์หน้านู้น

สองนักเตะในญี่ปุ่นสุปโชคกับชนะทิพย์เนี่ย
ยินดีมากที่เห็นชนะทิพย์ทำประตูได้
ก็หวังว่าจะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นก่อนมาทีมชาติ
หากมีแผนการเล่นเซ็นเตอร์สามคนสุประโชคจะเป็นตัวเลือกของวิงแบ็คได้
แต่ต้องคุยกับนักเตะก่อนเป็นลำดับแรกแล้วก็ดูว่าทำผลงานตรงนั้นเป็นอย่างไร
จากนั้นเนี่ยค่อยมาหาทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับทีม
แต่ถ้าเราเห็นสุปโชคมาตั้งแต่เด็กเนี่ยพวกเราดูฟุตบอลกันทัน

สุประโชคเนี่ยถนัดการเล่นเกมลุกซะมากกว่าแล้วมีทีเด็ดอยู่แล้ว
ครับ อะก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทีมชาติไทยมีโปรแกรมอุ่นเครื่องสองนัด
เจอกับซีเรียอันดับเก้าสิบของโลกวันที่ยี่สิบห้ามีนาคม